เหนือจากประจักษ์พยานแล้วเนี่ยจะมีที่เขาเรียก
กันว่าอาแหม่มแล้วก็มีหลานอา

แล้วก็จะมีเพื่อนเพื่อนของผู้ตาย
เนี่ยที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์

เยาวชน สามสี่ คนนี้ เอามาใช้

ใช้มาตรา สองร้อยแปด นี่แหละครับ

ร้องต่อศาลอุทธรณ์พร้อมอุทธรณ์นะครับเพราะว่าขอ

ได้ครับ แต่แต่ไม่แน่ใจ

ล่ะ ครับก็เราจะใช้ก็มาตราสองร้อยแปด
เขาให้เขาให้สิทธิ์ไว้ไงฮะ

ดีของกระบวนการยุติธรรมทำ
ให้ระบบกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง สวัสดีค่ะ

เรื่องของคดีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคือจริงๆตาม
ตลอดค่ะคุณผู้ชมตอนที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้า เมษายน ปีห้า

ว่าตอนนั้นไม่ได้เป็นข่าว

สินใจจบชีวิตตัวเอง หลังจาก

เรื่อยนะคะว่ามีความคืบหน้า

ว่าจะเขียน เพื่อลองดูว่า
จะสามารถดึง ประจักษ์พย
หนึ่งเดียวที่มีกับ

จะยื่นอุทธรณ์ภาย
ในสิ้นปีนี้ถ้าเอก
อันดับที่สุดท้าย

ดีค่ะ สวัสดีครับ เราก็ตาม

ชั้นตำรวจ ตั้งแต่สืบกันใน ครับ

ต้องแบร์ หมดแล้ว เพราะว่า ครับครับ

ใจถูกว่าเขียนคำอุทธรณ์เสร็จแล้ว

ใช่ครับ ทำไมต้องรอคะคือคำอุท
มันต้องใช้หลักฐานอื่นด้วยเหรอคะ
อย่างนี้ครับว่าการอุทธรณ์เนี่ย
เราอุทธรณ์ในสองประเด็น

ฟ้อง ในกรณีที่ ค่ะ

กระทำความผิดนะครับนี่ประเด็นนี้เนี่ย
เราก็อุทธรณ์ไป อีกประเด็นหนึ่งที่
เราจะอุทธรณ์ก็คือประเด็นประจักษ์พย

ได้นำมาสืบ คือนาย
พีรวิทย์นะครับหรือในตรงเนี่ยครับ ซึ่งเป็นพย ค่ะ

ว่าป่วยทางจิตนะครับ แล้วก็
ปรากฏว่าพอ พอมีคำพิพาก

กระโดดตึกเนี่ยก็มีการ
สั่งให้รื้อคดีดูรื้อคดีนี้ใหม่โดย

เวศ ก็เลยมีการสั่งตั้งกรรมการ

ชุดหนึ่งเพื่อไปสอบแล้วก็
ก็สืบสวนสอบสวนดูที่ว่า
มีความบกพร่องในส่วนของพนัก

ได้มีการ สอบ
วนแพทย์ที่มีการรักษา

หนึ่ง แล้วก็มีการสอบสวนเสร็จแล้ว

เองเนี่ยเกษียณอายุไปนะครับ

ว่าเราต้องการ สำนวนสอบสวนตัวนี้ด้วย
แต่บังเอิญไม่รู้ว่าเป็นเวรหรือกรรมใช่ไหมฮะ
ในตรงเนี่ยกลับมีข่าวขึ้นมา
ก็คือว่ามีการไปปล้นทรัพย์
หนุ่มวิศวกรคนหนึ่งที่ในท้องที่ประเวศ
ปรากฏว่าพอมีการรื้อคดีขึ้นมาเนี่ย
มีอีกทั้งหมด เจ็ดคดี
เป็นเป็นประวัติ เป็นประวัติคดีของของ ตรงเป็นแปดคดี อ่าเป็นประวัติ
ตรงซึ่งอยู่ในระหว่างการ ขึ้นศาลทั้งสิ้น
แล้วก็ในการถูกจับกลุ่มในครั้งนี้เนี่ย
มันมีการสัมภาษณ์บางช่วงบางตอน
ซึ่งผมก็ดูอยู่ด้วย
ก็คือว่าเขาก็บอกกับพนักงานสอบสวน
เขาเนี่ยเป็นพยานคดี พ่อกระโดดตึกศาลอาญา

เขาบอกอย่างนี้เราเราก็ได้ยินเราฟังแล้วเนี่ยเราก็แสดงว่า
ในตรงเนี่ย ไม่ใช่เป็นบุคคลที่ป่วยทางจิตจนไม่สามารถที่จะ ให้การต่อศาลได้
ก็พอเราทราบอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาที่ผ่านมานี่นะครับ
ผมก็เลยนำคุณเรวดีเนี่ยไปที่บชน.
พยานปากแพทย์ผู้รักษาในตรง
ซึ่งผมทราบมาเป็นการภายในว่าแพทย์เนี่ยได้ให้การกับพนักงานสอบสวนชุดดังกล่าวว่า ในตรงเนี่ยสามารถเบิกความได้นะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้ารับประทานยาเนี่ยเป็นปกติก่อนที่จะมาขึ้นเบิกความต่อศาลเนี่ยเบิกความได้
แล้วก็ยินดีที่จะ ไปให้การต่อศาลถ้าหากว่าศาลเนี่ยจะมาให้แพทย์คนนี้รับรอง อาการป่วยทางจิตเนี่ยนะครับ
ซึ่งพอเราทราบภายในแล้วเนี่ย วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยผมก็เลยพาคุณเรวดีนี่ไป แล้วก็มีนักข่าวไปทำข่าวเยอะแยะ
ผมก็ไปยื่นเอกสารนะครับ คิดว่า น่าจะได้รับความร่วมมือจากตำรวจนะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นที่น่าเสียใจครับเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยนี่มันสองเดือนกว่านะครับผมก็คือผมไปก่อน
เมื่อประมาณสัก สองอาทิตย์กว่าๆนี่ผมไปตามสำนวนเองนะครับ ไปตามเรื่องเอง โอ้โหกว่าจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนี่ก็ลำบากนะฮะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่า เมื่อวานเนี่ยผมก็เลยโทรอีกสองวันที่แล้วผมโทรไปเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสำนวนอยู่ที่กองวินัย ผมก็บอกว่าตกลงผมจะได้สำนวนการสอบสวนตรงนี้ไหม คุณคุณบอกผมได้ไหมผมจะได้บอกประชาชนเพราะตอนนี้นักข่าวโทรหาผม บ่อยมากนะครับว่าเออสำนวนได้แล้วยังอะไรผมว่า เดี๋ยวนะถ้าคุณไม่ให้ผมเนี่ยผมจะบอกนักข่าวแล้วเดี๋ยวเขาจะด่าพวกคุณนะว่าเออที่ถ้าหากว่าผมยื่นมาตราสองร้อยแปดไปเขาไม่ให้
สำนวนสอบสวนตัวนี้ไม่ได้นี่นะครับเขาจะว่าคุณเพราะว่าคุณไม่ให้ความร่วมมือในขณะเดียวกันที่ท่านชาญเทพเสสเวชเนี่ยท่านได้ความกรุณามากนะครับ ที่ตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมาเนี่ยนะครับท่านบอกว่าท่านจะให้ความร่วมมือแต่ปรากฏว่าผมไปขอความร่วมมือความเห็นใจจากตำรวจนะครับแต่ก็ ทำเป็น

ไม่จิตจิตเขาปกติไม่ได้บ้าหรือไม่สามารถเบิกความได้เนี่ยนะฮะ หรือสามารถเบิกความได้ต่อศาลเนี่ยนะครับแล้วไปบอกความว่าเบิกความไม่ได้เนี่ย จะมีคนรับผิดอีกหลายคนนะไปหลอกศาลเนี่ย ตอนแรกอะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ว่า โอ้โหอีลุงตุงนางเหมือนกันนะอ้าวอะถ้าอย่างนั้นทนายอนันต์ชัยพูดแบบนี้ก็แปลว่าจริงๆสำนวนนี้ก็ไม่ไม่ควรจะถึงทนายอนันต์ชัยสิคะ อาจจะเป็นพ่อก็ได้ อาจจะเป็นแพทย์ก็ได้ อีลุงตุงนางเลยครับ ก็นั่นแหละครับผมก็บอกว่าเนี่ย
อยากให้ประชาชนรู้นะครับว่าตอนนี้บชนไม่ให้สำนวนการสอบสวนผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดว่าไม่ให้คืออยู่ระหว่างประสานงานได้ไหม เดี๋ยวลองติดต่อไปอีกครั้งประสานงาน ยังไงเพราะ คือคืออย่างนี้ครับ เขาบอกผมว่าอยู่ที่กองวินัยใช่ไหมฮะ ผมก็บอกว่าแล้วแล้วแล้วคำตอบเมื่อไหร่ล่ะตอนนี้ผมมี deadline คือวันที่ยี่สิบสามธันวา เพราะศาล ให้ความกรุณาเลื่อนผมมาตั้งสามครั้ง อะ ค่ะ
พิพากษายกฟ้องในส่วนนี้ผมอุทธรณ์เสร็จแล้วเขียน เสร็จแล้วตอนนี้ทีมงานกำลังดูอยู่ นะครับ อืม ค่ะ ที่ที่รอเนี่ยก็คือเรื่องของตัวของตรง เอง ใช่ไหมคะอ่า ใช่ ครับ เราจะเขียน มาตราสองร้อยแปดปวิอาญาเพื่อให้ศาลอุทธรณ์เนี่ย เห็นว่านายตรงเนี่ยสามารถเบิกความได้โดยเอาคำเบิกความของแพทย์ที่ท่านชาญเทพเสสเวช

ยวกันว่าทางครอบครัวของตรงก็ยื่นว่าตรงมีปัญหาทางสภาพจิตนะ ทีนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยนะคะ ใช่ครับ
ทนายอนัญชัยเนี่ยคือพูดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าที่สำคัญที่สุด ก็คือการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายที่จะต้องพิสูจน์ให้ได้อย่างจริง
ใช่ครับ ว่าตรงขึ้นศาลเบิกความไม่ได้ เพราะถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่ถ้าได้คดีนี้มันจะชัดกว่านี้ ใช่ไหมคะทีนี้ที่ทนาย ครับ ใช่กว่านี้ คือคืออยากบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ผมอ่านสำนวนหมดแล้วนะครับ ที่ จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่นายตรงคนเดียวนะ มีประจักษ์พยานอีกประมาณสองปากซึ่งอยู่ในสำนวนแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อกันแล้วกัน นะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยสมควรที่จะนำมาเบิกความ เป็นไง คะ ฮะ อ่าค่ะ
นะครับมาสอบสวนแล้วก็มาเบิกความนะครับ โดยเฉพาะ น้าแหม่มอย่างเงี้ยป้า แหม่มเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย ก็เห็นเหตุการณ์นะครับคือผมผมผมดูบริบทของเอ่อเหตุการณ์แล้วนี่ครับมีคนเห็นไม่ต่ำกว่าสามคน อืม อืมตอนที่เราจัดเรื่องนี้กันในช่วงที่เพิ่งเป็นข่าวเนี่ยนะคะ เรามีการสอบถามเหมือนกันว่าที่เรียนถามทนายอนันต์ ชัยถ้าเรียนจำไม่ผิดนะ ครับ ครับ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
ภาพข่าวต่างๆที่ถูกจับ
แล้วก็มีการแถลงข่าวจากผู้กำกับว่ามีอีกเจ็ดคดี
อย่างนี้ครับคนที่เขามีจิตไม่ปกติเนี่ย
จะไปก่ออาชญากรรมถึงแปดคดีเหรอครับ

ดิฉันลองตั้งคำถาม แย้งดูก่อนนะคะทนายทนายอนันต์ชัย
เราลองแย้งแบบนี้ได้ไหมถึงแม้ว่า
พีรวิทย์หรือตรงเนี่ยนะคะจะมีชื่อในการไปก่อคดีตามข่าวก็ตาม
แต่เป็นไปได้ไหมที่สภาพจิตเขาก็จะยังเป็นสภาพจิตเดียวกันกับก่อนหน้านี้
ที่ไม่ได้ขึ้นไปเป็นพยานให้กับเต้นะคะ
คือในตอนแรกเนี่ยนะครับตัวเขาเองเนี่ยนะฮะ
เขาเป็นพยานที่เบิกความต่อต่อพนักงานสอบสวนเลยนะครับ
พอพอพนักงานสอบสวนเนี่ย
เหตุการณ์ประมาณสักไม่กี่ชั่วโมงเองครับเขาบอกกับพนักงานสอบสวนเลยว่าคนนี้
จำเลยคือคนนี้นะครับมาแล้วก็เขาก็ยืนยันว่าเป็นคนนี้
แต่พอตอนหลังนี่นะครับคือมีการกีดกันหรือว่าอะไรผมไม่ทราบ
ไม่เอานายตรงเนี่ยมามามาเป็นพยานที่ศาล โดยอ้างว่าป่วย ค่ะ
ซึ่งในในในใบรับรองแพทย์เนี่ย
บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะเบิกความแต่ก็ จริงๆแล้วเนี่ย
เราก็สามารถเลื่อนคดีไปได้แต่โอเคมันผ่านไปแล้วล่ะ
อันนั้น คือในส่วน ของชั้นต้นใช่ไหมคะ นะฮะผ่านไปแล้วครับแต่ว่า เรามาคิดตอนนี้ครับว่า
ถ้าเขาจิตไม่ปกติจริงๆเนี่ย ตั้งเจ็ดคดีที่เขาก่อมาเนี่ย
มันมันใช่เหรอครับ แล้วแล้วคนที่ ดูแล หรือ ควบคุมความประพฤติ
ของนายตรงอย่างเช่นคุณพ่อเนี่ย คุณไม่ดูแลลูกคุณให้ดีแล้วไปเที่ยว
มีอยู่สองส่วนถ้าที่ฉันจะให้ทนายอนัญชัยลองขยายความนะคะ
คือถ้าตามข่าวเนี่ยก็มีความเห็นของตำรวจ สนประเวศ

ที่บอกว่าเอางี้ฉันสรุปความก็คือตรงก็มีสติและก็รู้เรื่องดีในการสื่อสาร

ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบคดีนี้ แล้วได้สอบหมอที่รักษาตรง ครับ
หมอให้ความเห็นในการสอบรอบนี้เนี่ยว่าคือภาษาเรียน
คือตรงมาให้การได้ สองส่วนนี้เนี่ยบวกกัน ให้การได้ครับ
ถึงทำให้ทนายอนัญชัยคิดว่ามีน้ำหนักจะเอาตรงขึ้นศาลได้แน่

มากขึ้นกว่าเดิมที่มาออกกับคุณจอมขวัญอีก
เพราะตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่า

กฎหมายให้คือเรียกว่าให้ให้อำนาจไว้
แต่ถ้าเราได้คำสอบสวนของพนักงานสอบสวนเนี่ย
ประกอบภาพข่าวนะครับ

ดิฉันจำได้ว่าทนายอนัญชัยเคยบอกไว้เหมือนกันบอกว่าจ
จริงอยากจะรู้รายละเอียดตอนนั้นยังไม่ได้สำนวนมา อ่านนะคะ ครับ
อยากจะรู้รายละเอียดด้วยซ้ำว่ามีการเรียกคุณหมอ มา ขึ้นศาลด้วยหรือเปล่า
เพื่อยืนยันว่าคุณหมอตกลงว่าคนนี้ป่วยจริงไหมมาให้การไม่ได้จริงไหม
คือทนายอนันต์ชัยบอกว่าอยากจะได้หมอซะด้วยซ้ำ ใช่
ตั้งแต่ตอนสารชั้นต้น เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ใช่ครับใช่ครับ
คือกำลังจะถามเหมือนกันนะคะว่าถ้ารอสำนวนที่ตำรวจสอบ
แล้วอันนี้คือหมายถึงยังไม่ได้นะคะแต่ไม่เกิดคดีที่มีชื่อของตรงเข้าไปเกี่ยวข้อง
คำถามคือคดีนี้จะไปแบบไหนยังมั่นใจอยู่ไหมสัก ครู่ค่ะ ครับครับ
คุณผู้ชมคะคดีนี้ที่เราตาม

เพราะว่ามันมีความเศร้าอยู่ในคดีอยู่เยอะนะคะ
แต่ว่าจะจะผิดจะถูกเนี่ยคือในศาลนะคะแต่หมายถึงคนที่ตามข่าวมันมันมีความรู้สึกร่วมอยู่เยอะ
เพราะตอนที่ลูกตายไม่มีใครรู้ แต่ตอนที่คุณพ่อตัดสินใจ ครับ
คือทุกคนตกใจมากว่าคดีเกิดอะไรขึ้นนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งผลกระทบกับครอบครัวทั้งนั้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกชายหรือว่าญาติท่านอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะ
ทนายอนัญชัยอย่างนี้ค่ะถ้าสมมุติไม่มีคดีว่ามีชื่อของพีรวิทย์
หรือว่าตรงเข้าไปก่อเหตุเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
คำถามคือว่าคดีนี้ยากกว่าณวันนี้ที่เราคุยกันไหมคะ
คือในในการสอบในการสืบพยานนี่นะครับ
เราใช้ประเด็นสู้ในสองประเด็นนะครับในในเรื่องของการเขียนอุทธรณ์เนี่ย
ประเด็นแรกก็คือว่า มีการให้การ จาก นายตรงถึงสองครั้ง นะครับ
ครั้งแรกคือวันเกิดเหตุ ครั้งที่สองคือวันชี้ตัว
นอกจากนี้แล้วเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยนายตรงเนี่ยชี้ตัวภาพถ่าย นะครับ
พอครั้งที่สองนี่เดือนสิงหา ในตรงชี้ตัว

ตัวจริงเลยหมายเลขห้าได้ถูกต้องยืนปะปนกับคนอื่นถูกต้องหมด
แล้วก็นายตรงยังยืนยันคำให้การเดิมในชั้นในวันแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างนี้ครับ
มันจึงเป็นหลักฐานที่ว่าในตรงเนี่ย ยืนยันว่าเห็นจริง
ส่วนในกรณีที่มีคำพิพากษาว่าเรื่องของเอ่อ เวลากลางคืนแสงสว่าง นะครับ
ปรากฏว่าพยานปากอื่นก็เบิกความว่าสามารถมองเห็นได้ในระยะ สองถึงสาม เมตร นะครับ

พยานปากอื่นครับมี คนมีมีชาวบ้านที่อยู่ในนั้นนะครับเห็นระยะ สองถึงสาม เมตร ให้
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ศาลก็หยิบยกขึ้นมาวินิจฉัยแต่ผมก็แย้งไปว่า
ปากหนึ่งปากสองปากสามนี่ก็เบิกความว่าเห็น
แม้แต่ตัวของจำเลยเองก็เบิกความว่าเห็น นะครับ อืม
ตัวของผู้หญิง ซึ่งเป็นพยานฝ่ายจำเลยก็เบิกความว่าระยะนี้เห็นอยู่

เพราะฉะนั้นพูดถึงประจักษ์พยานเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ในตรงมาเบิกความเนี่ย
แต่คำเบิกความของในตรงชั้นสอบสวน และชี้ตัวภาพถ่าย
คำเบิกความครั้งที่สองเดือนสิงหาชี้ตัวในตรงเลยเนี่ย
ชี้ตัวผู้ก่อเหตุ ผู้ถูกกล่าวหาตอนนั้น ค่ะ ชี้ตัวของผู้ผู้กล่าวหาตอนนั้น เนี่ย
ยืนยันได้ว่า คนร้ายเนี่ยได้กระทำความผิดจริงคือจำเลยนะครับ
อันนี้ผมก็เขียนด้วยความมั่นใจอะนะคือผมอ่าน
ผมอ่านสำนวนคดีนี้อยู่ประมาณสิบกว่าวันนะอ่านไปอ่านมาอ่านไปอ่านมา
จนกระทั่ง เขียนเนี่ยใช้เวลาเขียนผมเขียนประมาณเอ่อ
ตื่นประมาณตีสามตีสามครึ่งมาเขียนสำนวนคดีนี้
คืออยากจะให้มันอยู่ในพวงภวังค์แล้วก็เขียน
ไม่ให้มีใครมารบกวนใช่ไหมครับ
พอเขียนเราก็เห็นบริบทหลายอย่าง แล้วก็เห็นได้ว่าความบกพร่องของ
การสอบสวนพนักงานสอบสวนอยู่ตรงไหนบ้างก็เห็น เออ
ขอมาเรื่องอุทธรณ์ก่อนในส่วนของในส่วนของข่าวเนี่ย
ในตัวตรงว่าตรงน่าจะสามารถขึ้นให้การได้
อันนี้ส่วนหนึ่งคือเพราะเอิ้นมาเกิดเรื่องพอดี
แต่ทีนี้ในส่วนที่ทางทนายอนันต์ชัยรออยู่เนี่ยคือหลังจากที่ ผบชนท่านเดิมใช่ไหมคะ ท่านตั้งคณะขึ้นมาแล้วคุณหมอเนี่ย คนในคณะเนี้ย ไปเชิญคุณหมอมาคุณหมอที่รักษาต่อ ครับท่านชาญเทพเสสเวช
รู้มา แต่รู้มาแค่นี้ไม่ได้ เรารู้มา ครับเราต้องเอาเห็นเห็นกับตา

คำถามคือนะคะจนถึงวันที่ต้องยื่นอุทธรณ์
สมมุติว่ายังไม่ได้เอกสารตัวที่ทนายอนัญชัยอยากจะได้ ครับ
ขอให้เรียกมาหรือขอให้หมายถึงว่าเรียกเอกสารมา ให้หน่อยครับ

ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้มานี่นะครับ แต่ผมก็จะใช้ภาพข่าวที่นายตรงถูกจับ ค่ะ
มาประกอบในการเขียนมาตราสองร้อยแปด เพื่อให้ศาลอุทธรณ์ใช้ดุลพินิจ
ในขณะเดียวกันเนี่ยอยากฝากบอก รายการนี้ไปด้วยนะครับถึง ท่านรองโฆษก
นะครับ อ่าผม อ่า ท่านรองโฆษกอัยการ

ท่านโกศลวัฒน์ ค่ะ อ่าโกศลวัฒน์เนี่ยครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นอัยการนะครับท่านอุทธรณ์ไปแล้ว
ท่านช่วยกรุณา เรียกสำนวนการสอบสวนแพทย์กับนายฟลุ๊กเนี่ย
มาประกอบในการยื่นศาลอุทธรณ์หน่อยเถอะครับ
ในเมื่อผมทำไม่ได้ท่านสามารถเรียกได้ในฐานะที่ท่านเป็นอัยการ
สูงอัยการศาลสูงนะครับ ฝากบอกรายการนี้ไปด้วยนะครับ ค่ะ
อายการศาลคือสำนวนเนี่ยพอพอยกฟ้องแล้วเนี่ย
สำนวนจะไปสู่อัยการศาลสูงอัยการศาลจะเป็นคนเขียน

ก็สามารถที่จะเรียกสำนวนจาก พนักงานสอบสวน
หรือท่านบชนเนี่ยไปได้เขามีอำนาจนะครับ

คือแปลว่าคือต่อให้ทนายอนัญชัยอยากจะได้แค่ไหนไปตามกี่รอบเนี่ย
คือไม่จำเป็นที่ตำรวจต้องให้เหรอคะ ครับ
อ๋อเห รอ เขาเขาอาจจะอ้างคืออาจจะอ้างได้ร้อยแปดนะครับ
เพราะตอนนี้เขาบอกว่าอยู่กองวินัยผม ไม่รู้ว่าไปตั้งสอบวินัยใครนะครับ ค่ะ อ่า
แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมทำใจแล้วครับตอนนี้กินยาทำใจแล้ว
ก็คือว่าคงไม่ได้แน่นอนนะครับ
อัยการตอนนี้เนี่ยครับได้อุทธรณ์ในมาตราสองร้อยแปดด้วยนะครับ
อุทธรณ์ ให้ศาลอุทธรณ์ใช้ดุลพินิจ ในการใช้มาตราสองร้อยแปดเพราะว่าอัยการตอนนี้เนี่ยครับได้อุทธรณ์ในมาตราสองร้อยแปดด้วยนะครับ อุทธ รณ์ไปแล้วด้วยครับ คือผมผมเจอกับท่านในรายการ รายการหนึ่งเนี่ยฮะ ค่ะ โอ้โ ฮ ค่ะ ค่ะ
คือท่านอุทธรณ์เหมือนผมเลยอุทธรณ์ส่วนที่ยกฟ้องอุทธรณ์สองร้อยแปด
อุทธรณ์ไปแล้วสองอันเลย ที่ที่ทนายอนันต์ชัยบอกค่ะคุณผู้ชมคือสองชื่อชื่อหนึ่งคือ
คุณหมอที่รักษาตรงนะคะแล้วก็อีกชื่อหนึ่งคือชื่อฟลุก คนหนึ่งฟลุก
ฟลุ๊กเนี่ยเป็นเป็นตัวละครในข่าวมาตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทมากนักในชั้นศาลชั้นต้น
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ถ้าคุณผู้ชมจำได้คดีนี้เนี่ยคุณพ่อของผู้ตาย
ซึ่งตอนนั้นคุณพ่อเขายังมีชีวิตอยู่นะคะคุณพ่อเนี่ยไปเก็บรวบรวมทุกอย่างด้วยตัวเอง
คือทำควบคู่กันไปกับทนายล่ะค่ะแล้วคุณพ่อก็ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยน้ำหนัก มีไม่มากพอที่จะมัดตัวคนที่สงสัยว่าน่าจะเป็นคนลงมือ
สมมุติว่าถ้าได้ทุกปากเลยที่ทนายอนัญชัยอยากจะได้คำถามคือว่ามันจะมีน้ำหนักมากแค่ไหน
ในชั้นศาลอุทธรณ์สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาคุยกันต่ออันนี้ในส่วนของการเขียนอุทธรณ์พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ครับ แต่ทีนี้ในแง่ของการสู้คดี
การได้ไม่ได้มาของพยานทุกปากที่ทนายอนันต์ชัยต้องการได้
ในส่วนตัวคิดว่ามีผลเลยไหมคะที่จะพลิกคำพิพากษาในชั้นอุทธรณ์
คือตอนนี้ในในส่วนที่ผมเขียนเนี่ยผมว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะว่าผมก็มีทีมงานอย่างที่ผมเคยบอกในรายการนะครับว่า
ต้องเสียชีวิตไปหลายคนนะครับ ซึ่งในส่วนของคุณเรวดีเนี่ยพอผมไปได้สัมผัสในชีวิตของแกเนี่ย
การพูดการจาแกอาจจะไม่ไพเราะ ใช่ไหมครับ
คือคนพูดจาไม่ไพเราะแต่มีความจริงใจเนี่ย
ผมคือว่าเราสมควรจะให้การช่วยเหลือแก
เพราะฉะนั้นในส่วนของการเขียนเนี่ยผมจะมีความตั้งใจมาก
และทีมงานก็ดูดูอย่างละเอียดตอนนี้นะครับ
ในส่วนของการเขียน ในส่วนที่ ศาลยกฟ้อง
เราเขียนประมาณยี่สิบกว่าหน้านะครับเขียนเยอะมาก
เขียนแบบละเอียดยิบเลยนะครับเอาทุกเม็ดทุกจุดมาเขียน
แต่ปัญหาคือว่าไอ้มาตราสองร้อยแปดเนี่ยที่เราจะใช้เขียนเนี่ยนะครับ
ก็อยากจะบอกฝากหลอกรายการเนี่ยถ้าหากว่าวันที่ยี่สิบสามเนี่ย
คือผมคงจะไม่ขยายแล้วนะครับเพราะว่าเกรงใจท่านผู้พิพากษา
เพราะท่านท่านขยายมาให้หลายครั้งแล้วเราก็ต้องมีความพอดีบ้าง ค่ะค่ะ
ผมก็จะยื่นไปก่อนยื่นเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ทำหนังสือ
ยื่นไปที่อัยการสูงสุดนะครับให้เรียก สำนวนตัวนี้มา
ผมยังติดใจอยู่นะครับ มาประกอบในส่วนของผม ค่ะ

ครับเพราะฉะนั้น ในส่วนที่คุณจอมขวัญถามเนี่ยว่า อ่า
ผมก็มีความมั่นใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าสามารถที่จะพลิกคดีได้นะครับ อ่า
เราไม่ก้าวล่วงนะครับเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
แต่ผมก็บอกกับคุณเรวดีแล้วว่าผลมันจะออกมาบวกหรือลบเนี่ย
ขอให้สู้ชีวิตต่อไปอย่าอย่าท้อถอยนะครับ
คือลูกชายนะคะลูกชายคนโตที่เสียชีวิตตั้งแต่ปี ห้าเก้า
แล้วก็คุณพ่อเขาตัดสินใจ ฆ่าตัวตายนะคะ

คุณปู่ทราบข่าวอันนี้จากข่าวนะคะ
จากข่าวคือคุณปู่ก็ มีผลกับจิตใจมาก
ที่คุณสุภาชัยเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็คุณปู่จากนั้นก็ป่วย นะคะ ครับ
ก็เสียชีวิตไป เอาอย่างนี้นิดเดียว
ที่สำคัญที่สุดในชั้นนี้ ขอแค่คนเดียวหรือต้องมีครบ สองถึงสาม ปากคะ
ไม่ได้เลยครับได้แค่นี้เลยครับได้แค่คนเดียวครับ
เพราะว่าอีกสองปากที่ผมพูดถึงเนี่ย
ไม่อยู่ในสำนวนการสอบสวน

อันนี้ที่มามาจะใช้มาตรานี้ในสารอุทธรณ์ได้
เนื่องจากตรงอยู่ตั้งแต่ชั้นตำรวจ

แต่ตรงอยู่ตั้งแต่ชั้นตำรวจเพียงแต่ไม่ได้ใช้เขา ใช่ครับ

ข่าวนี้เป็นข่าวที่ต้องตามให้พูดตรงไปตรงมานะคะ
เพราะว่าคือก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวนี้เหมือนกัน
แล้วก็เราก็จะเป็นหนึ่งในสำนักข่าวที่โทรหาทนายอนัญชัยเรื่องข่าวนี้นะคะ